ช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปดูวิกฤตการณ์เรื่องของเกี่ยวกับภัยแล้ง
ตอนนี้เนี่ยหลายพื้นที่ในประเทศไทยประสบกับภัยแรง

เพราะว่าพืชผลต่างไม่มีน้ำ
ตอนนี้ต้องทำยังไงก็ได้นะคะที่จะใช้น้ำให้ได้น้อยที่สุดค่ะ

เขาก็เลยมีการถ่ายทอดความรู้ในการปลูกพืชแปลงหลุมสู่ชุมชน
เพราะว่าการทำแบบนี้สามารถลดการใช้น้ำได้ถึงร้อยละ
จะทำอย่างไรแล้วก็ลดการใช้น้ำได้แบบไหน

กล้วยทั้งหวีที่ผ่านการอบความร้อน ห้าร้อย องศาเซลเซียส
จนกลายเป็นถ่านไบโอชาที่คงรูปเดิมได้เกือบสมบูรณ์
อุดมไปด้วยคาร์บอนที่กลายเป็นแหล่งอาหารให้กับดิน
เมื่อหักออกมาจะเห็นเป็นรูปพลุน
ซึ่งที่อยู่ของจุลินทรีย์ต่าง
สร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับเยาวชนค่ายวิทยาศาสตร์ใส่แคมป์
รุ่นที่ ยี่สิบเจ็ด จากทั่วประเทศเป็นอย่างมาก แค่นี้ไม่ต้องเยอะ
อดไม่ได้ที่จะเข้ามาขอความ รู้จาก วิทยากร ก็เหมือนตัวนี้แหละ เหมือนกันแต่ว่าเป็น
ด้วยหวังจะนำคุณสมบัติของถ่านไบโอชา
ประยุกต์ใช้ในโครงการนวัตกรรมนำไทย
รวมใจสู้ภัยแรงของตนเอง
ธนพลแคล้วภัยพานได้เสนอโครงการบำบัดน้ำเสียในครัวเรือน
ก่อนเข้ามาเรียนรู้ที่ศูนย์การเรียนรู้เกษตรอินทรีย์ที่นี่
และเมื่อได้รู้จักถ่านไบโอชา
จึงอยากนำเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในการบำบัดน้ำเสีย
เพื่อนำกลับไปใช้ในการเกษตร
ช่วยลดปัญหาการขาดแคลนน้ำ
กับมีคุณสมบัติที่สามารถ ดูดซึมน้ำและ

เราก็ไปใช้ในถังกรองน้ำอะครับ
เอาถ่าน bio charcoal ตรงนี้ไปใช้ในถังกรองน้ำ
ด้านทันสายภาคภูมิหนึ่งในนักเรียน
ที่เห็นว่าปัจจุบันมีน้ำเข็มมากกว่าน้ำจืด
พยายามหาทางนำน้ำเข็มเข้ามาใช้ในภาคการเกษตร
เพื่อลดปัญหาการขาดแคลนน้ำ
มีถังที่เป็นถังที่เขาทำโครงสร้างมาค่ะ
ข้างล่างมันจะเป็นตะแกรงใช่ไหมคะ
คือปกติอะน้ำน้ำเกลือค่ะ
ถ้าสมมติว่ามันระเหยอะมันจะระเหยขึ้นไปแต่น้ำใช่ไหมคะ
คือเกลือก็จะอยู่ข้างล่างทีเนี้ยมันก็จะไม่โดนมันก็จะไม่โดนเกลือ

ให้รากต้นไม้เนี่ยไม่ไปโดนเกลือโดนแต่น้ำอย่างเงี้ยก็อาจจะใช้ได้ค่ะ

ก็จะทำให้น้ำระเหยไปในอากาศ
ทำให้ต้นไม้ใบย่าขาดน้ำ
ทดลองนวัตกรรมประหยัดน้ำ

เพื่อช่วยลดการระเหยของน้ำ

จะเป็นแหล่งความรู้ให้กับชุมชนแล้ว
ยังเป็นแหล่งความรู้ให้กับเยาวชน
ที่ได้ส่งเสริมให้เกิดการเรียนรู้นอกห้องเรียนด้านวิทยาศาสตร์
ทำให้เยาวชนเข้าถึงวิกฤตการณ์ภัยแรง
และสามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้
และแก้ปัญหาในชีวิตประจำวัน

เราก็มีข้อมูลว่าที่ ห้วยทราย

เขามีเทคโนโลยีตรงนี้ว่าเขาเคยทำของพระเทพเนี่ย
เขาปรับปรุงดินที่มีสภาพเป็นทรายเนี่ยซึ่งปลูกอะไรไม่ได้เลย
แล้วใช้ถ่านไบโอชาเนี่ยไปปรุงไปผสมดิน

เราก็สนใจก็เลยไปไปศึกษาดูงานมา
แล้วเราก็นำมา ทดลองทำที่ศูนย์เกษตรเรานะครับ
ทดลองเผาเองนะฮะเผาปุ๊บพอได้ปุ๊บเนี่ย
ก็ทดลองไปผสมกับดินปลูกปลูกผัก

แปลงที่เราไม่มีถ่านไบโอชาผสมเนี่ย

การใช้ชีวิตท่ามกลางสภาพอากาศ

ทำให้เกษตรกรไทยต้องปรับเปลี่ยนวิถีชีวิต

เพื่อฝ่าวิกฤตภัยแรงที่กำลังเผชิญ
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน